คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศพิธีลอยอังคารสรีระสังขารหลวงพ่อคูณกันหน่อยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ทำพิธีกันไปในช่วงเที่ยงนะฮะก็มีประชาชนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไปร่วมพิธีกันเยอะทีเดียว
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปหน่อยนะครับไปดูภาพบรรยากาศนะครับ
หลังจากประกอบพิธีเก็บเท่าอัฐิของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณบริสุทธโธ
ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น
โดยมีพระพรหมมังคลาจารย์เจ้าคุณทงชัยที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปดประกอบพิธี
พร้อมพยานทั้งหมดนั้น สิบห้า ท่านร่วมในพิธีด้วยนะครับ
จากนั้นก็มีการนำเท่าอัฐิและอังคารของหลวงพ่อคูณบรรจุใส่หีบสแตนเลส
นำไปที่จังหวัดหนองคายซึ่งเป็นจุดที่จะไปลอยอังคารนะครับ
เพื่อไปประกอบพิธีที่พระธาตุกลางแม่น้ำโขงเป็นไปตามพินัยกรรมของหลวงพระคูณ
ซึ่งท่านเองก็เคยผ่านจุดนี้เคยไปทุดงที่ฝั่งลาวโดยผ่านจุดนี้ไปนะครับ
ขณะที่บริเวณลานอเนกประสงค์ริมแม่น้ำโขงที่หนองคายครับ
ก็มีประชาชนลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยชาวลาวนะครับ
เลื่อมสายศรัทธาหลวงพ่อคูณไปจับจองพื้นที่เพื่อกราบลาหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้าย
ที่เห็นนั้นเป็นหีบสแตนเลสที่บรรจุเท่าอาทิตและอังคารหลวงพระคูณ
แล้วก็มี จีวรของพระสงฆ์เนี่ยคลุมมานะถูกบรรทุกมาด้วยรถเปิดประทุนคันนี้ที่มีบุษบกอยู่ด้านบนนะครับ
นี่เวลาประมาณสักสิบสามนาฬิกาของเมื่อวานนะครับ
ขบวนรถคันนี้ก็เคลื่อนมาด้วยเท่าอัฐิของหลวงพระคูณจากขอนแก่นไปที่หนองคาย
เดินทางไปถึงที่สถานีเรือหนองคายแล้วก็เปิดให้ประชาชนได้กราบไหว้เท่าอัฐินะ
ก็มีการทำพิธีการขอเข้ามาให้ประชาชนทุกคนไปร่วมงานทุกคนก็ใส่เสื้อสีขาวพร้อมใจการพนมมือไหว้ตั้งแต่ขบวนเข้าไปสู่พิธี
จากนั้นพระสงฆ์ก็นำเข้าสู่การเริ่มพิธีการขอขมาเท่าอาทิตของหลวงพ่อคูณ
โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สี่รูปและก็อัญเชิญเท่าอาทิตนั้นลงเรือลาดตระเวนหนึ่งหกเก้าของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือว่านรข.
ขบวนเรือลอยอังคารซึ่งมีเรือราชการเรือเอกชนรวม สิบเจ็ด ลำตั้งเป็นขบวนเรือออกจากท่าเทียบเรือแล้วก็แล่นลอยทวนน้ำไปทวนแม่น้ำโขงไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วก็วนกลับเข้ามา
ขบวนเรือก็ล่องตามแม่น้ำโขงไปจนถึงพระธาตุล้านหนองหรือพระธาตุกลางน้ำ เรือลาดตระเวนหนึ่งหกเก้าวนรอบพระธาตุกลางน้ำสามรอบ จากนั้นพระสงฆ์สวดมาติกาและก็มีพิธีโยนเหรียญเก้าเหรียญพิธีลอยขันห้าลอยพวงมาลัยจากนั้นก็ลอยเท่าอังคารลอยเท่าอัฐิและอังคารหลวงพ่อคูณจนหมดสิ้น ทั้งเท่าอัฐิตามคำ
ชนที่อยู่บนฝั่งต่างเฝ้าจับจ้องและยกมือไหว้พนมตลอดเวลาแล้วก็กล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุแบบนี้นะครับ